คุณผู้ชมเราก็ต้องไปดูบรรยากาศของเทศกาลตรุษจีนทั่วไทยกันก่อนดีไหม

ไปกันหลายพื้นที่เลยนะครับ
ไปดูที่จังหวัดนครราชศรีมาก่อนครับ
คุณผู้ชมฮะบรรยากาศงานฉลองเทศกาลตรุษจีนประจำปี สองพันห้า

ที่ลานพระอาทิตย์จังหวัดนครราชศรีมาก็คึกคักแล้วครับ
ท่ามกลางประชาชนเข้าร่วมงานคับข้าง
โดยภายในงานมีการแสดงโชว์เชิดสิงโตบนเสาดอกเหม๋ยยี่สิบสองต้นนี่คุณ

พร้อมกับโชว์เชิดพญามังกรสีขาวที่มีความยาวกว่า สองร้อย เมตร
ขออภัยความยาวกว่า ยี่สิบ เมตร
นี่เขาจะเป็นไฟชัดเจนเลย
ฮะติดไฟชัดเจนแต่ว่าตัวมังกรสีขาวดุดดั่งหิมะเลยนะครับ

ชาวไทยเชื้อสายจีนมีความเชื่อว่า
เป็นเทพเจ้าจากสวงสวรรค์ที่ทรงพลังและศักดิ์สิทธิ
นำมาซึ่งความสุขโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์นะครับ
ตรังยิ่งใหญ่ไม่แพ้เมืองโคราชนะคะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้เปิดงานเทศกาลตรุษจีนนครตรัง
จัดกันที่หน้าสำนักงานเทศบาลนครตรังและถนนพระรามหกค่ะ
เป็นการสืบสารแล้วก็ฉลองวันขึ้นปีใหม่จีน
เนรมิตถนนย่านเศรษฐกิจในเขตเทศบาลนครตรัง
ให้สวยงามและประดับไฟแสงสีต่าง
มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมความสวยงามนี่ล้นหลามนะคะ
ส่วนกิจกรรมภายในงานมีทั้งการจำหน่ายอาหาร
มีนิทัศกาลประเพณีตรุษจีนซุ้มเขียนคำอวยพรก็มี
มีการสาธิตพิธีไหว้และรับเทพเจ้าแห่งโชคลาภด้วยนะคะ
รวมถึงการแสดงบนเวทีและจุดพลุยิ่งใหญ่ตระกาลตา
นายสิริพัฒน์พัฒกุลผู้ราชการจังหวัดตรัง

โชว์ผัดหมี่เหลืองสูตรโบราณ
ไม่พอแจกจ่ายให้นักท่องเที่ยวที่เข้าร่วมงานได้รับประทานด้วยนะคะ
งานมีตั้งแต่เมื่อคืนนี้ไปจนถึงสิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะคะ
ไปดูที่ยะลากันบ้างฮะบรรยากาศ
ก็คึกคักไม่แพ้กันนะครับมีชาวไทยเชื้อสายจีน
ไปกราบไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภชัยสิงเอี๊ยะ
โดยถือเลิกดีเมื่อคืนส่วนใหญ่ที่ไหว้เทพเจ้าฉายสิงเอี๊ยะนะ
ก็คือไหว้ตอนค่ำเพราะว่าถือว่าเป็นเวลาที่เทพเจ้าเสด็จลงมานะครับ
ก็ช่วงเวลาประมาณ๕ทุ่ม๑นาทีถึงเวลาเที่ยงคืนห้าสิบเก้านาทีนะครับ
แล้วก็เข้าสู่วันขึ้นปีใหม่พร้อมกัน
แล้วก็ยังร่วมบริจาคทานและทำบุญลงศพรวมถึงจุดประทัดเสียงดังกึกกล้องไปทั่วทุกมุมเมืองครับ
นับเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นเทศกาลตรุษจีนในปีนี้นะครับ
แล้วก็ในวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันเที่ยวชาวไทยเชื้อสายจีนส่วนใหญ่ก็จะหยุดทำงานนะครับ
แล้วก็พาครอบครัวไปท่องเที่ยวพักผ่อนรวมถึงไปไหว้พระขอพรจากญาติผู้ใหญ่ด้วยนะฮะ
แล้วก็ผู้ที่เคารพรักโดยนำส้มสี่ผลไปมอบให้เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองนะครับ ค่ะ
ส่วนที่นครสวรรค์ชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะ ออกไปกราบไหว้ขอพรเทพเจ้าใส่
ซวยเอี้ยนะคะเป็นเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตา
และเทพเจ้าชัยสิงเอี้ยซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
รวมถึงเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพรวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด องค์
ในประเพณีตรุษจีนปากน้ำโพหนึ่งร้อยสองปีค่ะ
งานที่นครสวรรค์จัดที่บริเวณลานบุญเทพเจ้า

เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันปีใหม่ของชาวจีนนะคะ
มีความเชื่อบอกว่าหากได้กราบไหว้ขอพรเทพเจ้า
ในช่วงเริ่มแรกของปีจะยิ่งมีโชคลาภ
จะยิ่งร่ำรวยตลอดทั้งปี
อีกทั้งเกิดความสุขความเจริญต่อตัวเองและครอบครัวตลอดปีด้วย
โอ้โหเช้านี้ชื่นใจจังเลยคุณผู้ชมที่